สนับสนุนโดยสมาร์ทซักผ้าสูตรเข้มข้นสะอาดหอมขจัดคราบฝังแน่นลดกลิ่นอับชื้น
เหมือนเมาส์สวัสดีครับข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะเสียงสองก็แบบเสียงแบบนะ
วันนี้เราเชิญเข้ามาไหมเราไม่บอกกันล่วงหน้า ลิลลี่ ลิลลี่ หน้าวัว ไม่ใช่ค่ะพี่จำผิดคนค่ะ ไม่มาน้องหน้าวัวมาแทน ผมดูเป็น หน้าเป็นดอกจำปามากกว่า ดอกลิลลี่ไง ลิลลี่ทำไมมาไม่บอกเจนนี่เลย อุ้ยนี่เจนนี่ไหนคะแม่ ปาห
หรือเปล่าคุณนะ เจนนี่ปาหนันหรือเปล่า โอ้พี่เจนนี่นภัทรลุง ใครอะพี่ เจนนี่นภัทรลุง เจนนี่ปาหนัน ใครอะ มีแต่ปาหนันนะพัทลุงพี่ พี่ก็พูดไปเรื่อยอะ ดาวยั่วเมื่อเมื่อชาติที่แล้วอะ ไม่ไหวนะ นี่ เป็นไงครับ บอกนะพี่
นี้แล้วสะดุ้งไหมคะพี่หนุ่ม ตกใจ ตกใจนะคะ อ่า แต่คน
นี่ไม่ค่อยออกทีวีอะเหมือนผมทรงฉันเลยเมื่อไหร่เขาจะมา

ทั้งสองฝั่งทั้งก้าวแล้วก็เจนนี่

ตอนท้ายก่อนที่รายการจะตัดไป

ถ้าเกิดจะคิดอยากจะมาออกก็มาได้นะอะไรอย่างนี้
แต่ก็อยู่ที่ตัวน้องเขาว่าน้องเขาจะไปออกที่ไหนอะไรอย่างนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขา
คุณบอกให้เขาเซ็นกับค่ายบางรจันทร์นี้ก็ไม่ถูกนะ
แต่บ้าเหรอ ไม่แต่เขาบอกเขาจะไปเขาจะไปค้นเอกสารอยู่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

คำพูดอะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอะ
สัญญาใจถูกไหมฮะ

เขาบอกให้มาอยู่ในค่ายของเขา

ก้าวเขาก็บอกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงก็ตอนนั้นมันไม่มีค่าย
ค่ายยังไม่ได้เกิดผมก็ถามว่า ค่ายไหน ค่ายไหน ค่ายไหน
จะให้บางละจันหรือไง เอออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
พอหลังจากนั้นมันก็มีเหตุการณ์ที่สองทับซ้อนขึ้นมา
ตอนนั้นคือเป็นเหตุการณ์ที่ว่าเพลงถูกปล่อยออกไปแล้ว
ได้ประมาณสักเป็นสิบล้านวิวก้าวก็โทรศัพท์ไปหาเจนนี่
แล้วก็บอกว่าเนี่ยพี่เจนนี่ผมว่านะเพลงเราเนี่ย
มันต้องแบบเป็นร้อยล้านวิวแน่เลยเพราะตอนนี้ได้แล้วเนี่ย
ขึ้นมาสิบเป็นสิบล้านแล้วอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เขาก็ตอบน้องไปบอกว่า อืม
เอ่ออันนี้ไม่ใช่เพลงของน้องนะเพลงนี้มันเพลงของลิลลี่เขา
เออแล้วก็เอ่อถ้าเกิดน้องอยากจะได้เนี่ยก็
ต้องแบบอยากมีเพลงของตัวเองก็ต้องเซ็นสัญญาเข้ามาในค่ายของเขา
เออแล้วเขาจะให้สามสิบเจ็ดสิบอ่าแต่ก้าวบอกว่า
นั่นมันคือที่หลังแล้วแต่ไอ้ครั้งแรกสัญญาใจอะ
มีจริงจริง ก็เป็นแบบประเด็นกันขึ้นมาอะไร ก็พูดไว้โดยไม่มี
ไม่มีลายลักษณ์อักษรอะไร ใช่ไหม ก็เป็น อืม นะฮะ แล้วก็อ่า
อีกมุมหนึ่งที่พูดถึงกันเยอะมากก็คือเรื่องของอ่า
การแบ่งค่าตัวที่ไปออกรายการคือก็ต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่า
ในรายการแต่ละรายการเนี่ยเขาจะให้ค่าตัวเนี่ยไม่ได้เท่ากันนะ
คือมาตรฐานของแต่ละรายการถูกไหมฮะพี่จริงบางที่เนี่ย
เขาไม่ให้เลย บางที่เนี่ยไม่ให้รายการเลยถือว่าไปโปรโมทรายการนะ ใช่เพราะเหมือนมา
เหมือนกับศิลปินอยากจะมาก็มานะแต่ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายให้นะ
ถือว่าโปรโมทร่วมกันอืมอ่าอะไรอย่างเงี้ยเอ่อ
บางรายการก็จะมีให้ แม้ว่าโปรโมทก็จะให้ค่าน้ำมัน
อาจจะเป็นหลักพัน อ่าอย่างอย่างของผมเนี่ย
ผมก็จะให้ อ่าในอ่าที่อื่นเขาก็จะให้บางที่อาจจะให้สามพัน อ่า
สามพันห้าแต่ของผมเนี่ยผมผมผมจะให้อีกอีกราคาอีกเรทหนึ่ง
สูงกว่า อ่าไม่ได้จะไม่ได้สูงกว่ามันเป็นเรทของผมแล้วกัน โอเค
คือก็ไม่ไปเทียบกับคนอื่น ให้ต่อคน คุณนับเลยไหม
หรือว่าคุณให้รวม แล้วแต่แล้วแต่สมมุติว่าถ้าเกิดว่า เป็นวง
วันนี้วันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นอ่าเป็นน้องก้าวเนี่ยมาค่ะ
มา อ่า วันนี้ก้าวมาใช่ไหมวันนี้ว่าก้าวมาเนี่ย
ผมก็ให้หมื่นหนึ่ง อืมมากับพ่อ ก็ให้รวมกัน มากับพ่อ
ผมให้ในฐานะที่ครั้งหนึ่งเนี่ย ก้าวเขาได้แค่ห้าร้อยที่เขาบอก
ผมรู้สึกว่ามันก็เป็นความผิดของผมด้วยส่วนหนึ่งที่ผมเองเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ เอ่อไม่ได้แบบแยกแยกให้แต่ผมดันให้ไปรวมกันแจกแจง ค่ะ
ผมก็ไม่รู้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้ ในมุมหนึ่งผมมองว่าผม ค่ะ
ผิด ผิดด้วยผมผมรู้สึกว่าเออถ้า เออผม รู้สึกผิด รู้สึก ผิด ไป รู้สึก น่าจะ แยก
ผมรู้สึกผิดผมรู้สึกผิด จริงแล้วไม่เกี่ยวนะ
ผมเข้าใจจริงอาจจะไม่เกี่ยวแต่ผมรู้สึกไงรู้สึกติดอยู่ในใจ
ผมก็เลยมองว่าเออผมให้น้องดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าศิลปินมา
เป็นวงก็ให้ก้อนเหมือนกันใช่คุณหนุ่มสมมุติมาเป็นวงหกคนก็สมมุติ
สองเบรกบางคนออกเบรกหนึ่ง มันมีอย่างนี้ด้วย บางคนถามว่าสมมุติว่าอย่างบางทีแบบว่าเป็นแขกที่ไม่ใช่นักแสดง
บางคนก็จะได้ประมาณ สองพันห้า สามพัน

เป็นเหล็กแขกทางบ้านแขกที่เป็นดาราแขกที่เป็นศิลปิน สองพันห้าสองพัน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
จะมีหนังแต่ละที่เหมือนเวลาฉันไปบรรยายเรื่องเรื่องบท
หรือว่าการแสดงที่มหาลัยเงี้ยฉันก็ได้สองพันฉันชอบ ใช่
ต้องเซ็นรับด้วย หัวมีตากระดาษมหาลัย

เก้าสิบ คืออย่างหรือว่าอย่างอย่าง
บางรายการเนี่ย บางรายการเนี่ยเขาก็จะให้
คือมาอย่างเงี้ยสามคนเขาก็จะอ่าสาม มันจะทรงอย่างนี้แหละแถว แถว
หมื่นนี่ถือว่าสูงนะ ถือว่าสูงอันนั้นเป็น talking ยาว อ่าก็ ถือก็ถือว่าสูงคือ คือจริงๆเนี่ยจะให้เท่าไหร่อะไรยัง ไงเนี่ย นะ อ่าแต่อันนี้มันคือประมาณยี่ยี่สิบหกนาทียี่สิบเจ็ดนาที
คือจะให้เท่าไหร่ยังไงเนี่ยนะก็แล้วแต่รายการซึ่งอันนี้ถูกต้องที่สุด
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดมันอยู่ที่คุณธรรมคือคนรับไปแล้วคุณจะแจกแจงไงเท่านั้นเอง
แต่ผมได้มีโอกาสคุยกับเจนนี่นะ ผมได้มีโอกาสคุยกับเจนนี่เจนนี่เขาก็ยืนยันว่าตอนแรกที่เขาคุยกับผมเลยเนี่ย ค่ะเรื่องนี้
เขาบอกว่าเขาจำได้ว่าเขาได้จากทางรายการผมเนี่ยไปประมาณสามพัน ผมก็บอกว่าไม่ใช่นะเจนนี่
พี่มีหลักฐานพี่ผมบอกเลยผมมันมีหลักฐานนะเจนนี่ก็รับรู้แต่วันนั้นแล้วด้วยที่ผมคุยนะ

นึงเนี่ยก็ต้องได้มากกว่านั้น นี่คือมันไม่มี นึกออกไหมก็เลยให้เขาพูดประมาณอย่างนี้มันก็เลยทำให้ทุกคนอะไปมองว่า
เฮ้ยแล้วแสดงว่าไม่มีรายการให้หมื่นเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันมีรายการมดดำก็ให้นะ
เรื่องมาตั้งแต่วันศุกร์ถูกไหมฮะที่รายการเราแล้วพี่หนุ่มก็ยืนยันว่าพี่จำได้ว่า
พี่ให้ฝั่งบัญชีเนี่ยเอาเอกสารมาดูเลยนะว่าให้หลักหมื่นจริง
แต่ให้ตายเลยนะนี่ผมสาบานเลยผมไม่เคยคิดที่จะเอาเอกสารตัวนั้นออกมาเลยนะ
ผมไม่เคยคิดมาก่อนจริงถ้าผมจะออกมาผมเอามาตั้งแต่วันศุกร์นะ
เพราะเรื่องนี้มันตั้งแต่วันนู่นน่ะพุธพฤหัสมาแล้วนะผมมันมีเอกสารตัวนี้ตั้งนานแล้ว
พี่หนุ่มพูดถึงเนี่ยในโซเชียลเขาก็เลยบอกว่าเห็นไหมพี่หนุ่มกัญชัยบอกว่าหลักหมื่นนะ
ใช่แต่ว่า ผมก็ขอบคุณนะที่แบบ หลายๆท่านเนี่ยก็บอกว่าเชื่อผมโดยที่แบบไม่ต้อง ไม่ต้องมาดูเอกสาร อ่า ไม่ต้องดู เอกสาร
แต่ก็มีบางคนเนี่ยจะบอกว่าตอแหลบอกผมเนี่ยตอแหล
ไม่สุภาพ มีกลุ่มที่บอกว่าอ้าวก็ในเมื่อถ้าคุณหนุ่มบอกว่าถึงหมื่นจริงเอาหลักฐานมาดูสิ
มีคนให้บอกให้งัดหลักฐานมาสู้สิมาดูสิ
คือผมเข้าใจนะบางมุมเนี่ยก็บอกว่าคุณหนุ่มต้องจัดการแล้วนะต้องเอาเอกสารมาชกอย่างนี้ผมเข้าใจ
แต่บางแต่บางคนเนี่ยผมไม่รู้เป็นกลุ่มไหนที่จะบอกว่า ตอแหลไม่คิดว่ากัญชัยจะตอแหลบ้างเหรอกัญชัย
กัญชัยสตออย่างเงี้ยเยอะนะเออจนแบบผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันคงไม่ได้แล้ว
เพราะว่ามันเกิดความเข้าใจผิดแล้วเพราะว่าพอวันที่เจนนี่เองเนี่ยได้มีการตอนวันตอนแรกนักข่าวจะมาสัมภาษณ์ผมในวันนี้ผม
แบบอยากจะเอาออกมาแต่บังเอิญว่าหลังจากนั้นน้องเจนนี่เนี่ยแกไปพูดในไลฟ์แล้วมันเกิดความเข้าใจผิดขึ้นในมุมของคนกลุ่มหนึ่งคนกลุ่มนั้นเนี่ยก็เลยมองว่าผมเองเนี่ย ตอแหลโกหกหรือเปล่าพูดลอยๆไม่มีหลักฐานหรือเปล่าอะไรเงี้ย เออ ไปว่าคนที่เขารักหรือเปล่าคนที่เขาชอบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ไปว่าเขา

ผมก็เลยต้องการจะชี้แจงให้เห็นว่าเฮ้ยผมไม่ได้โกหกนะ
เออทั้งทั้งที่แบบถ้าเอาออกมาเนี่ยมันอาจจะมีประเด็นทัวร์ลงเจนนี่ต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ย
แต่ผมก็จำเป็นอะจำเป็นเพราะว่าตัวก้าวเองก็ยังยืนยันว่าก้าวก็ยังได้
ห้าร้อยเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าต่อให้ผมคุยกับเจนนี่อะแต่เพื่อความเป็นกลางอะที่มันเท่าเทียมกันอะ
ผมก็จำเป็นที่ต้องออกมาชี้แจงให้เห็นว่าเฮ้ยมันคือตัวนี้เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ
เพราะในนั้นจะเห็นเลยว่าจะมี เจ็ดพัน บวก สามพัน ต้องบอกเดี๋ยวหลายคนจะเข้าใจผิด อืม
เจนนี่ไม่ได้มาขอออกรายการเองนะฮะ น้องไม่ได้มาขอออกเองนะแต่ตอนแรกเนี่ยที่ผมติดต่อไปเนี่ย
ผมติดต่อไปเพราะว่าในเพลงนั้นมันมีแค่ก้าวกับลิลลี่ร้อง แล้วเพลงไม่มีใครรู้จัก อืม
แต่ผมดูแล้วผมรู้สึกผมชอบมันน่ารักตอนนั้นยอดวิวมันไม่ไม่เท่าไหร่อะ
พอหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยน่าจะล้านหนึ่งสองอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วไปเพิ่มเก้าเหรอ
ไม่ ก้าวกับลิลลี่ต้องมาออกพี่ เพราะในเพลงนี้ไม่มีเจนนี่ อ๋อ
เก้ากับลิลลี่เนี่ยเพลงนี้เพลงนี้อันนี้ที่คุณผู้ชมดูอยู่เนี่ย
เพราะเพลงแรกคือได้หมดถ้าสดชื่น เนี่ยแล้วน้องเขานี่ไงลิลลี่
อันนี้สองคนนี้เขาก็มาออก อ่าพอผมก็เอาสองคนนี้มาออก
พอมาเสร็จปุ๊บปรากฏว่าเอ่อเจนนี่เขามาด้วย เขามาคุมน้องเขาด้วยมาอะไรอย่างเงี้ยกับน้องอะนะ
เสร็จพอเห็นว่าเจนนี่มาเนี่ยปรากฏทีมงานก็ไปคุย
เจนนี่ก็บอกตัวเจนนี่เนี่ยเป็นคนแต่งเพลงนี้ แล้วทางน้องก็บอกเจนนี่เป็นคนแต่งเพลงนี้
ผมก็ด้วยความที่ตัวผมเองแหละผมก็เลยบอกว่า เอาถ้าอย่างนั้น เจนนี่มา เ อา ขึ้นเลย เอางั้นมา มา ด้วยกันเลย ไหมอื
เอาขึ้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ทางฝ่ายบัญชีเขาทำเขาทำไปแล้วไง
เขาเขียนว่าเจ็ดพันสองคน ผมก็เลยอะถ้างั้นให้เจนนี่อีกสามพัน ก็เลยบวก
เพราะว่าเหมือนแบบตัวน้องเองตอนนั้นก็คือ ยังยังเหมือนกับไม่มีใครรู้จัก
แล้วก็คือแต่งเพลงเฉยอะไรเงี้ย เป็นเรทปกติก็เลยให้น้องอะสามพัน เรทปกติ
ก็รวมเป็นหนึ่งหมื่นบาทก็เลยมีการบวก สามพัน เข้าไปก็เขียนว่า เจ็ดพัน บวก สามพัน
ถูกไหมฮะแต่ในใบทวิที่รับเงินในใบภาษี หมื่นหนึ่ง หมื่น
แล้วก็ตัวลิลลี่เนี่ยแกเอาบัตรประชาชนเนี่ยรับไปก็เลยให้ทั้งซองไป ก็คือไม่ได้แบ่ง
เพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นวงก็จะให้อย่างนี้อยู่แล้วถูกไหม ก็เลยให้ไปแบบนั้น
ปัญหามันก็เลยตามมาเป็นแบบนี้แหละ อืม ดีนะที่เก็บไว้ ไม่เพราะเพราะไงฝั่งของ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้จะไปพูดแบบช่วยเหลืออะไรอย่างนี้นะ
ถูกไหมแต่ปัจจุบันเนี่ยมันได้แค่ล้านหนึ่งได้หกพัน
เอาเหรอ เขาจะคิดเป็นเงินดอลลาร์คุณแม่เพราะเวลาเขาจ่ายอะแล้วก็
ตอนนี้ล้านหนึ่งประมาณหกพันหรือเจ็ดพันบาทอะไรประมาณเนี้ยไม่ไม่ไม่น่าจะเกิน
ยี่สิบยี่สิบเขากี่ล้าน ทีเนี้ยพอบุ๊กโกะพูดใช่ไหม บุ๊กโกะกับมดดำไปพูดหรืออะไรป่ะ
ใช่อันนั้นคือเรทเดิมพี่บุโกะอธิบาย เรทเดิมใช่ไหมทีเนี้ยพอไม่มีการขยายประเด็นเนี่ย
มันทำให้เกิดความ คาดเคลื่อน ในสังคมได้นะ
บางครั้งเวลาพูดตัวเลขมันอาจจะต้องเป๊ะ
เพราะมันมีผลกับกับคนอื่นที่ตามมาอะไรอย่างนี้

เพราะฉะนั้นจะพูดต้องอาจจะต้องเช็คก่อนด้วยว่า
วินาทีนั้นเลสมันเท่าไหร่

ลงมาเยอะนะเยอะเยอะครับเพราะว่า
แล้วตัวโฆษณาเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับโฆษณา
จุบันนี้ในยูทูปเห็นปืนคุณโดนตัดเลย
ติดตัวตัวเหลืองหรือตัวอะไรอย่างนั้นไปเลย มีการเตือน
หรือแค่คุณโพสต์ว่าเหตุยิงกันโชว์ปืน เอ ไอ
มันเช็คเลยมันตรวจตรวจบางทีมันตัดเงินไปเลยนะ
เยอะมากตอนนี้คือเขาค่อนข้างจะแบบค่อนข้างจะละเอียดเขาจะละเอียด
มากตอนนี้แล้วอย่างตอนนี้อย่างที่วันนี้พี่หนุ่มได้คุยทั้งสองฝ่ายอย่างเงี้ย
เขาบอกว่ามีการคุยกันนอกรอบหรือทั้งสองคนไปคุยกันมีไหมคะ

เหมือนแบบอาจจะแบบคุยกันอีกรอบนึงเพื่อ
ก็เป็นไปได้คือคือตอนเนี้ย
คือก้าวเนี่ยนะฮะทางผู้ใหญ่ของก้าวเนี่ย

คุณจำเป็นที่จะต้องกลับมาทบทวนเรื่องของเงินเจ็ดสิบสาม

มีคนเซ็นรับบอกเป็นญาติของเจนนี่
แต่เจนนี่บอกว่า ยังไม่ได้รับและยังไม่เห็น ไม่ได้รับ

ที่ว่าที่มีคนบอกว่าแนะนำว่าให้
ก็อันนี้อันนี้เป็นเรื่องของข้อกฎหมาย
ตรงนี้ผมก็ ที่บอกว่าเราเราเหมือนเพราะที่น้องเขาบอกว่ามีทนาย
เขาต้องไปปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนว่าทำได้ไหมเพราะตรงนี้มันสามร้อยห้าสิบล้านวิว
ซึ่งเขาก็มีแบบว่าการที่เราไปโผล่ในนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง

คือจริงแล้วอย่างตัวพ่อของก้าวเองเนี่ยที่เขาโทรไปหาทาง น้องเจนนี่เนี่ย
คือพ่อก็บอกว่าที่โทรไปเนี่ยแค่รู้สึกว่าวันนี้ยอดวิวมันสูงมาก
แล้วเจ้าก้าวเนี่ยคือด้วยความที่ว่าเป็นลูกอะเนอะ
แล้วก้าวเนี่ยก็เหมือนแบบไม่ได้อะไรเลยได้มาแค่หนึ่งหมื่นบาทเท่านั้นเอง
เพราะฉะนั้นด้วยความเป็นพ่อก็เลยเหมือนกับโทรไปถามมินนี่ว่า
เจนนี่คือแบบยอดวิวมันสูงเขาถามว่า มีจะมีอะไรให้น้องบ้างไหม
หรือแม้กระทั่งคำขอบคุณจะมีบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
เสร็จปุ๊บพ่อก็เลยเล่าให้ฟังว่าลูกเนี่ยรู้ไหมว่าที่หนูให้มาหมื่นนึงเนี่ย
เก้าเนี่ยมันต้องเอาไปทำอะไรบ้างแล้วมันก็ต้องควักเนื้ออีกสอง
เสร็จปุ๊บเนี่ยจากพัทธลุงต้องไปศรีชนไปศรีชนเนี่ย
คือต้องไปหาที่พักที่นู่นอีกไปหาที่พักเสร็จปุ๊บต้องจ่ายนู่นจ่ายนี่
มันก็ต้องควักเงินอีกเองอีกสองพันเป็นหมื่นสองพักอีกสองพัน
เจนนี่ก็เลยบอกว่า หนูไม่เคยรู้มาก่อน
รู้นี่ว่าก็ไหนว่าจะไปนอนกับญาติอ่าไม่รู้มาก่อนนู่นเนี่ย
แต่เจนนี่ก็โอนเงินไปให้น้องอีกสองหมื่นอืมอ่าแต่น้องก็โอนคืนกลับมา
เขาบอกเขาไม่เอา อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็แล้วก้าวก็จะรู้สึกว่า
เฮ้ยคือถ้าเกิดเขาไม่พูดหรือพ่อไม่โทรไป
พี่เจนนี่จะนึกถึงเขาบ้างไหม อืม เนี่ยคือความรู้สึกของของเด็กมันนะนะ
ของเด็กผู้ชายของน้องมันก็จะรู้สึกแบบนั้นว่า
ถ้าเกิดพ่อไม่โทรไปทุกอย่างมันก็จะหายไปเลยใช่ไหม
ไม่ไม่มีอะไรเลย มีการพูดถึงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
แต่เรื่องเจ็ดสิบสามสิบเนี่ยมันก็เป็นประเด็นแล้วตอนนี้ว่า จะยังไงต่อไป อืม
เพราะน้องเขายืนยันว่าถ้าเกิดไม่ได้เป็นเด็กในสังกัดเขาก็ให้ไม่ได้เจ็ดสิบสาม
ใช่เขาบอกถ้าไม่ใช่เด็กในสังกัดไงแต่ว่าในมุมกลับกันคือก้าวเขาก็บอกว่า
แต่ตอนที่คุยกันตอนนั้นเจนนี่ไม่ได้มีสังกัดแล้วจะชวนเขาไปเข้าค่ายอะไรมันไม่ใช่ไง
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเป็นเรื่องราวของสัญญาใจ อ่าเรื่องของสัญญาใจมากกว่า ค่ะ
นั่นแหละแต่ทีเนี้ย ผมกับมดดำอะวันนั้นได้คุยกันกับเจนนี่เนี่ยวันศุกร์คุยกันสามสายนะ อืม
ก็มดดำเขาก็แนะนำดีนะเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยหนูก็ควรจะต้องไปเคลียร์กันหลังบ้าน นะไปเคลียร์กันหลังบ้าน
แล้วหนูเนี่ยจะให้น้องเขาเท่าไหร่ก็เป็นเรื่องของหนูของเจนนี่ที่หนูต้องไปคิดกันนะลูกนะ
ไปคุยกันอันนี้จบอะไรอย่างเงี้ยเออเสร็จปุ๊บเนี่ย เออแต่ทีเนี้ยประเด็นที่มันเกิดขึ้นพอหลังจากเราคุยวันศุกร์ อย่า มาทะเลาะกันอย่างนี้เลย
วันรุ่งขึ้นเจนนี่ ไลฟ์เลย เออ แกไลฟ์เลยไง คือแก ก็บอกว่าแกมีผู้ใหญ่ คอยดูแลอยู่ไลฟ์ แรงเลยนะ พูดถึง ปฏิเสธ
ผมก็ไม่รู้ผมก็ถามนะผู้ใหญ่คือใคร เออเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ จะไลฟ์หรือจะให้สัมภาษณ์สื่อเลยอย่างเงี้ย
มันต้องศึกษาหรือต้องพูดอะไรให้ดีซะก่อนแล้วผมพูดกับน้องด้วยซ้ำว่า เจนนี่พี่ขอร้องเถอะนะ
น้องไม่จำเป็นต้องออกรายการพี่นะแต่น้องไม่ควรไลฟ์เพราะการไลฟ์ชี้แจงประเด็นทุกอย่างคืออะไรรู้ไหมฮะ
มันคือการ ใส่ตะกร้าย้อมแมวตัวเอง มันไม่มีคนมาช่วยซักฟอก เพราะฉะนั้นคุณจะพูดอะไรก็ได้อืม
เพราะไม่มีใครแย้งคุณนี่คือการไลฟ์
แต่ไลน์นี้ก็ไม่ได้เก็บไว้นะครับก็เหมือนลบไปแล้ว เขาก็มาลงใหม่แล้ว เขามาลงใหม่แล้ว ไม่ แต่ตัวเขามาลงใหม่ ตัวเขามาลงใหม่เลยในในเพจของเขาเลย เขาบอกเขา กดผิดแล้วก็มาลงใหม่เธอคนดูดไว้เยอะแยะ ใช่ค่ะแต่แบบ ว่า อ๋อเหรอ ไม่ได้ตัดต่อด้วยเอาใหม่เหมือนเดิม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็บอกน้องไปแล้วว่าน้องอย่าไลฟ์เลยถ้าเกิดจะให้สัมภาษณ์ก็ให้สัมภาษณ์ไป
แต่ก็ก็จะสัมภาษณ์อะไรก็คิดดีว่าจะพูดอะไรนี่คือผมแนะนำน้องนะฮะ
แต่ในมุมกลับกันเนี่ยพอไลฟ์เนี่ยพี่ก็บอกพี่ก็บอกแล้วบอกว่าอย่าไลฟ์เพราะไลฟ์เนี่ยมันคือการซักฟอกตัวเอง
โดยที่ไม่มีใครมานั่งเกลามานั่งแบบถามมานั่งใช่เหรอใช่เหรอมันเหมือนไม่ยุติธรรมกับคนฟังเหมือนกันในส่วนหนึ่ง
เพราะสุดท้ายคนฟังเนี่ยก็จะเอาคำถามของใจตัวเองเนี่ยกลับไปด่าน้องนะ แต่สุดท้ายก็ยังไลฟ์
กลายเป็นเหมือนย้อนย้อนสอน ใช่ทุกอย่างมันย้อนสอนหมดเลยแล้วตอนนี้มันก็กลายเป็นประเด็นแบบโอ้โหมัน มัน ยากอะ คน
แชร์เยอะมากนะ ใช่ค่ะอย่างตอนนี้แค่พูดประเด็นเดียวคนก็สนใจเยอะมากเพราะมันมันมันกระทบกับกับหลายคนไงฮะ
คือตอนนี้ถึงน้องออกมาไลฟ์สดหรือครั้งหน้าน้องจะออกจะมาไลฟ์อีกรอบเนี่ยมันก็เหมือนพี่หนุ่มบอก
มันยังไม่จบมัน มันยังไม่สิ้น สุดอืมไม่ควรไลฟ์ไม่ควรไลฟ์แล้วคือถ้าตอนนี้คุณจะออกมา ชี้แจงคุณก็ออกมาเจอสื่อเลย
ก็แถลง หนึ่งแถลงข่าวไปเลยหรือจะมานั่งในรายการไหนรายการหนึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นพี่ก็ได้ เออไปนั่งที่ไหนก็ได้ ค่ะ
แล้วก็ให้เขาซักฟอกให้ คุยให้ว่าเออเป็นยังไงคืออะไรอย่างเงี้ยเวลาน้องพูดอะไรเนี่ยมันจะได้มีคนแย้ง
ไม่ใช่น้องพูดอยู่คนเดียวแล้ว มันไม่มีคนแย้งอะการไลฟ์มันไม่มีคนแย้งคุณจะพูดอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
มันคือการ ซักฟอกตัวเองอะโดยที่ไม่มีใครมาซักฟอกให้อะมันไม่ได้ไง
เอาแต่ในเมื่อตอนนี้ทางน้องก้าวยื่นโนตีไปแล้วมันก็ต้องเข้าสู่กระบวนการอื่นแล้วป่ะ
เอ่อตอนแค่notice ก็คือ notice ก็คือยื่นไปแต่ถ้าเกิดไม่มีคำตอบกลับมาจากเจนนี่เขาฟ้องแน่ ยังยัง

ขั้นต่อไปเขาก็อาจจะแบบ ไป ฟ้องกับศาลให้ไปตกลง ก่อน
สารก็จะไปไต่สวนมูลฟ้องว่าคดีเนี่ยมีมูลไหม
ถ้าเกิดมีมูลเนี่ยก็เข้าสู่ชั้นพิจารณา
เจนนี่ก็ต้องเข้ามาเอาหลักฐานมานู่นนี่นั่น
แต่ถ้าเกิดสารไม่ได้ประทับรับฟ้องก็หลุดไป

ก็หลุดไปก็จบไปอะไรอย่างเงี้ย
คือมันอยู่แค่ขั้นของการเจรจาเนี่ยอันนี้
กับอืมนั่นแหละ

ถูกไหมฮะเปล่าซึ่งก็เป็นเด็กในค่าย

ผมก็คุยกับเจนนี่เรื่องนี้เจนนี่แกก็บอกมาบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยอย่างที่เรารู้กันอยู่ว่า
ไอ้เจ้ายูทูปเนี่ยนะฮะเวลาที่เขาจ่ายเนี่ย

ของเปล่าเนี่ยมันได้เฉลี่ยโดยรวมทั้งหมดเนี่ย

แล้วก็ตัวตัวเจนนี่เองเขาบอกว่า

เพราะฉะนั้นยอดจะเหลือกลับมาประมาณสามหมื่นกว่าบาท

ก็เลยจะหักให้เปล่าเป็นทั้งหมดประมาณเก้าพัน
แต่ว่าเจนนี่ก็ให้ไปหมื่นนึง
แต่ว่าในมุมของเปล่าเนี่ยก็อาจจะแบบ

เออจริงมันมันมันล้านหนึ่งได้สามหมื่นนี่

ตัวเลขก็ต้องก็ต้องมีเพราะว่าอย่างหลังบ้าน
เวลาเราเรามีแชนัลของตัวเองหรือในยูทูปเนี่ย

เอกสารมาทุกเดือนอยู่แล้วว่า ได้เท่าไหร่ อืมอ่าอ่า

บางคนก็แบบอย่างเช่นว่าอย่างคลิปนี้
ดังมากก็คือไปเอาจากคนอื่นมาแชร์เนี่ยยอด
ยอดวิวคือแบบโอ้โหเป็นร้อยล้านพันล้านก็จริงแต่

คือที่พูดนี่คือแบบกลางที่สุดเลยนะไม่ได้เข้าข้างเข้าข้างใครเข้าข้างคนใดคนหนึ่งนะฮะ
อ่าก็นั่นแหละเป็นเป็นประเด็นทีนี้เรื่องต่อไปคือผมถามบอกเอาเงินล้านไปเคลียร์เนี่ย
เคลียร์ไหมเขาไม่เคลียร์แล้ว

ก้าวเขาบอกเขาคงเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่แล้วกันอยู่ที่ผู้ใหญ่
ตอนนี้จุดของก้าวคือไม่ต้องการเงินไอ้สามสิบเจ็ดสิบอะไรละ
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้เขาตอบไม่ได้เขาบอกว่าทุกอย่างเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ละ
มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เออมันเลยอำนาจการตัดสินใจของเขาไปละเลยละ

โอเคค่ะ ไม่หนุกเลย อ้าวโอเค ไปน้ำท่วมดีกว่าแม่
เดี๋ยวจะฟังเพลงไม่หนุกยังฟังยังฟังเพลงสนุกอยู่
เพลงก็ยังสนุกอยู่ เพลงก็ยังสนุก
ดิฉันกำลังจะไปถ่ายที่นี่เลยนะฮะจังหวัดกาญจนบุรีปรากฏว่าพบศพนักท่องเที่ยว
ถูกกระแสน้ำก็จากพายุนี่แหละ ถูกกระแสน้ำพัดจมค่ะ
ที่อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยรับแจ้งผู้พบศพผู้เสียชีวิตจมน้ำบริเวณใกล้เคียงสะพานลุ่มสุ่ม
โดยเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำมูลนิธิพิทักการช่วยกันนำร่างขึ้นมาบนฝั่ง
เพื่อรอให้แพทย์โรงพยาบาลไซโยกทำการชันสูตรต่อไปจากการตรวจสอบเบื้องต้นก็พบว่า
ผู้เสียชีวิตคือนายชนะภัยไม้ประเสริฐอายุยี่สิบห้าปีเป็นชาวจังหวัดนครปฐม
ประสบอุบัติเหตุจมน้ำหายไปที่บริเวณริมแม่น้ำแควน้อยตั้งแต่วันที่หนึ่ง
วันเสาร์ที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมา ตรวจสอบสภาพศพไม่พบร่องรอยบาดแผล
ถูกทำร้ายเพื่อนๆของนายชนะภัยเปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ก็มาด้วยกันพร้อมกับกลุ่มเพื่อนเดินทางมาจากจังหวัดนครปฐมมาเที่ยวที่ไซโยก
โดยแวะไปเที่ยวตลาดเที่ยวตามแคมป์ช้างต่าง
ก่อนจะมากางเต็นท์ที่พักริมแม่น้ำแควน้อยจากนั้นก็ชวนกันลงไปเล่นน้ำ
แต่นายชนะภัยไม่ได้สวมเสื้อชูชีพ
ระหว่างกำลังว่ายน้ำข้ามฝั่งเกิดหมดแรงถูกกระแสน้ำเชี่ยวไหลพัดพาร่างจมหายไปต่อหน้าต่อตาของกลุ่มเพื่อน

พร้อมกับประสานเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำของมูลนิธิพิทักษ์การ
มูลนิธิกู้ภัยกาญจนบุรีช่วยกันลงค้นหาก็ค้นกันเกือบสองวันนะคะ
ก่อนจะพบร่างห่างจากจุดเกิดเหตุไปห้ากิโลเมตร
เจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำกล่าวว่าช่วงนี้ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง
ระดับน้ำมีความลึกและไหลแรงเป็นอย่างมาก
นักท่องเที่ยวที่จะลงเล่นน้ำควรสวมเสื้อชูชีพ
เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากการถูกกระแสน้ำพัด
ตอนนี้พายุของเราเนี่ยนะฮะที่อยู่ในประเทศเราตอนนี้คือ
ซินลากู ซินลากู ได้ทำให้เกิดน้ำ ท่วมหนักในหลายพื้นที่ สิ้นแล้ว กู
ทั้งภาคเหนือภาคอีสานที่น่านที่อุตรดิตถ์ลำปางพะเยาเชียงใหม่เชียงรายเลยเนี่ยเลยก็โดน
หนองบัวลำพูอุดรธานีแล้วก็นครพนมสะพานบ้านเมืองแพมอำเภอปางมะผ้าได้รับความเสียหายนะคะ
ที่แม่ฮ่องสอนนะฮะถูกน้ำป่ากัดเซาะยานพาหนะทุกชนิดไม่สามารถสัญจรได้
ด้านอำเภอปายตอนนี้ระดับน้ำก็สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ที่ที่เชียงใหม่บางบางที่ที่ลุ่มๆก็น้ำเข้าไปในครัวเลย
เพื่อนฝูงที่อยู่ที่นั่นก็ส่งรูปมาที่ไปทำไล่กันอยู่ที่นั่นนะฮะคือศิลกูนี่ก็หนักอยู่ตอนนี้นะฮะคนไปเที่ยวเมืองกาญเนาะ

พอเลยเอวเราไปเนี่ยมันจะหมุนเป็นแบบว่าคลื่นแรงเลยข้างบนดูนิ่ง
ซึ่งอันตรายมากเตือนทุกท่านนะคะจะไปเที่ยวเที่ยวได้แต่ใส่เสื้อชูชีพกัน
นะ คะ สาเหตุ เพราะอะไรก็เพราะว่ามันมีซินลกรูเนี่ยนะฮะซินลกรูเนี่ยซึ่งก็ แบบว่าเป็น ซิลิโก ชื่อ แปลว่าอะไรวะ
พายุระดับหนึ่งเลยจ่อเข้ามาเลยทีเดียวแต่ตอนนี้เนี่ยเข้าไปที่เมียนมาแล้วนะฮะ
วันที่สามสิงหาคม กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเขาประกาศว่าเป็นพายุระดับสองเลยเมืองกาญไปแล้ว
ก็คือ Depression เอ่อ Depression ซินลากูนี่นะคะ ได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุระดับหนึ่งก็หย่อนความกดอากาศต่ำกำลังแรง
ปกคลุมนะคะบริเวณภาคเหนือตอนบนแล้วก็กำลังเคลื่อนตัวเนี่ยไปทางตะวันตกอย่างช้าๆก็คาดว่านะคะพายุเนี่ยก็จะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศเมียนมาในระยะต่อไป
นะฮะร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคเหนือก็เข้าสู่พายุระดับหนึ่งประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทยก็มีกำลังแรง
ลักษณะเช่นนี้เนี่ยค่ะก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ที่บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออก ภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ก็ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวเนี่ยนะคะก็ระวังผลกระทบจากฝนตกหนักถึงหนักมากนะซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้ว

ใช่ ปากนี่ เละเลยมดดำตอนนั้นอะ อะเดี๋ยวกลับมาฮะ ใส่หน้าหน่อย แต่ แล้ว แต่ตอนนี้นางก็ปกติดี
ขอแซงเรื่องไข่ของคุณหนุ่มก่อนนะคะ

หอยแมงผู้ค่ะมาตายเกยหาดจอมเทียนอย่างมาก

ทีนี้บางคนก็บอกว่าโอ้โหมาตายอย่างนี้แสดงว่าจะเกิดซึนามิหรือเปล่า
เพราะว่าสัตว์ทะเลพวกนี้เวลามีอะไรมันมักจะหนีขึ้นมาตายนะฮะ

เมื่อมีผู้ใช้เฟซบุ๊คแชร์ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
ที่แปลกประหลาดโดยมีหอยแมลงภู่จำนวนมาก

ซัดขึ้นมาเกยอยู่บนหาดจอมเทียน
ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีชาวบ้านที่เจอเนี่ยไปเก็บ
เป็นที่ฮือฮากันมากนะเยอะแน่นหาดเลย
ล่าสุดผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์

รองคณบดีคณะประมงมหาลัยเกษตรศาสตร์
ระบุว่าวันนี้มีข่าวหอยแมลงผู้จำนวนมาก

ขอให้ข้อมูลเท่าที่อาจารย์ทราบดังนี้นะคะ
หนึ่งหอยแมลงผู้เป็นหอยเกาะมันไม่ได้อยู่กับทราย
และในทะเลแถวนั้นส่วนใหญ่เนี่ยเป็นหอยเลี้ยง

เกาะกับเกาะกับเสาเกาะกับ
ผมก็คิดว่าเป็นหอยเกาะนู้นมันอยู่ตามเกาะสมุย

เวลาเขาเลี้ยงเวลาเขาเลี้ยงหอยแมงผู้อย่างเงี้ยเขาจะเอาไม้นี่ไปเสียบ อ่า

แต่ส่งผลต่อคุณภาพน้ำทำให้หอยบางส่วนเนี่ยตายแล้วก็อ่อนแออาจจะเป็นเหตุนี้ด้วยก็ได้
สามช่วงนี้คลื่นลมแรงหอยบางส่วนอ่อนแออาจจะหลุดลอยมารวมกัน
หรืออาจจะมีเหตุการณ์แพร่แตกหอยหลุด
เมื่อดูจากข้อมูลทุ่นสมุทรศาสตร์คณะประมงทึ่งปล่อยไป
เห็นว่าคลื่นลมพัดไปทางตะวันออกเลียบฝั่งมาอาจจะเป็นว่า
หอยพวกนี้มาจากทางอ่าวอุดมก็มาจากทางศรีราชาแหลมชะบังพวกนี้นะคะ
ปรากฏการณ์ดังกล่าวแม้ไม่เป็นเรื่องปกติในธรรมชาติ
แต่ไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ภัยพิบัติเช่นซึนามิหรือแผ่นดินไหว
ไม่ต้องตกใจกลัวทีนี้ไปเก็บหอยกินนี่เป็นยังไง
อาจารย์ทรบอกว่าการเก็บหอยตามชายฝั่งมากินขึ้นอยู่การพิจารณา
แต่ระวังหอยตายไม่สดเพราะอาจจะมีเชื้อโรคได้ก็จริงอะนะ
เราก็จะไม่ซื้อหอย เราซื้อไหมถ้าหอยตายก็ซื้อนะ
ดูไม่ออกอะพี่ มันต้องต้องไปโดนมาแล้วหุบอะ เหรอโอ้โห
อันนี้ไม่รู้เลย ตายแล้วคือตอนที่เรากินคือมันสุกมาแล้วไงแต่ผมก็ไม่ค่อยกิน แต่ว่าเราซื้อก็คือเขาทำ ประกอบสุกเรียบร้อยแล้ว เราเคยเราเคยเราเคยเจอ
ทำไมต้องนะ ทีนี้อาจารย์ธรบอกว่า เรื่องนี้ต้องเก็บตัวอย่างหอยมาตรวจสอบ ไม่กินหอยเหรอ ทำไมเนี่ยเหรอ
ไม่สามารถจะดูได้จากการดูภาพไม่สามารถจะบอกได้จากการดูภาพ
อย่างไรก็ตามการกินหอยเลี้ยงที่ไม่ประสบปัญหาในพื้นที่แถวนั้นก็ทำได้นะ
เพราะหอยที่ตายไม่ได้โดนสารพิษหรือว่าเจือแพลงต้อนพิษทั้งหมดดูจาก
ปัจจัยหลายอย่างประกอบกันเนี่ยก็ไม่สามารถฟันธงได้
อย่าเพิ่งกินแล้วกัน เออกินหอยเป็นไปก่อน
ใช่เดี๋ยวท้องเสียนะ ที่มันแบบ ก็หอยแมงผู้เอ้ย
หอยที่เธอกินอีเนี่ยหอยนางลมก็

หนุ่มกินหอยนังลมไม่เป็นกินหอยแคลงไม่เป็น
หอยแมงผู้หอยแมงผู้
กินกินได้แต่ต้องต้องนึ่งอะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือหอยหอยเชล

เคยกินแล้วท้องเสีย
อะพี่ อุ้ยดินแดน ไม่หรอกอันนั้นมันอาจจะเป็นแบบไปโดนตัวแบบ แล้วแล้ว
ขายเป็นร้านขายยา เออ อ๋อต้องหาหมออย่างเดียว

นะพี่ ไปเที่ยวกับไปเที่ยวกับเมียรักมด
ไม่ช่วยเลยเหรอ โอ้โหเละเทะเลย
เลย เลยไม่กินหอยเลยเนาะ เข็ดเลยแต่กินเนี่ยกินอะไรอะ เข็ด อืม พี่เขารู้แล้วเนี่ย
คุณ เออก็ใช่อะดิ แหมนี่ต้องแก้ให้นะเนี่ย เออโถ ไปแก้
อีกเรื่องหนึ่งวันนี้นะฮะผมระหว่างที่สัมภาษณ์น้อง
เก้าคุณพจน์อานนท์ส่งข้อความมาเลยนะ จะเอาเก้าไปเล่นหนัง ว่า
อีกแล้ว เออพจน์นี่เขาต้องเกาะกระแสไม่มีใครไวเท่าพจน์ ผมบอกให้
เลยทันที เดี๋ยวหนังสร้างยังนี่เปิดกล้องอยู่ จะเปิดแล้ว
เนี่ยจะเปิดแล้ว โอ้โห จะเปิดแล้วเอ๊ะหรือว่าเขานี่ก่อนแต่พี่พศ

มาเล่นด้วยเหรอ โอ้โหตอนนี้งงมีการ พี่พลว่าพี่พลไม่ทำ
อ้าวแต่ก็จะมีคนอื่นทำหรือเปล่าต้องรอใครเอาลุงพลมาเล่นอ่ะโอ้โห
ไม่อาจจะเป็นเรื่องเดียวกันก็รวม เอาดาราแหละมาเล่น
พี่เหมียวอาจจะได้เป็นน้องสดิ้งก็ได้นะ ไม่เอาสิสดิ้งไม่มีตัวตน
ฮะอ่าพี่ม้าอาจจะเล่นเป็นป้าแตนอืมพี่หนุ่มอาจจะได้เล่นด้วย
ผมว่าพี่ต้องไปเล่นเป็นยายน้องชมพู่ พูดหยาบคายไม่ได้รายการสดทำไงดีอะ
อยากพูดมากเลย เพราะแต่แรกที่ที่เขาเขียน ไว้บอกว่าเดี๋ยวขอ พูดกันเอง
หมอปลาว่าผมมาดีเออหนูเป็นหมอปลาดิ
เล่นได้อยู่แล้วเธอไอ้มดดำเล่นเป็นอะไรดี

มดดำต้องเล่นเป็นเหมือนหมีป่า
ไม่พี่มดดำสามารถเล่นเป็นผู้วิเศษทุกคนได้

เป็นหมีป่า เดินอยู่ในป่า เดินอยู่ในนั้น ไม่มีเหตุอะไรไม่ต้องไม่ต้อง
ต้องพูดเพราะว่าผมถ้าผมดูแล้วเนี่ย
คือทุกคนเนี่ยพวกหมอผีพวกนี้เขาเสียงไม่แหบ

พี่หนุ่มกับพี่มดคุยกับน้องวันไหนวันศุกร์

โอ้ยข้ามไปเจนนี่ เอออีนี่นะมัน
แต่ก็ ไม่น่าคุยกับหนูเพิ่มนะคะวันนั้นวันศุกร์อะ ที่พวกพี่คุยกันอะ เขาไลฟ์วันเสาร์ หมายถึง หมายถึงอะไร อ๋อ
วันนั้นพี่คุยกับพี่มดใช่ไหมคะใช่นั่นแหละเหตุการณ์นั่นแหละ

ไม่เราไม่รู้เรื่อง เหมือนอีผัวเมียคู่นี้นะ
แต่เวลานี้นะก็ต้อง เดี๋ยวไปดีกันก็มา
คือนางชอบเอาผมไปพูด
เนี่ยเอาเรื่องมาฟังจากอีอะไรกัญชัยมันเล่าให้ฟัง

บุ้งกกบุ้งโกะอะไรอย่างเงี้ยทั้งนั้นนึกออกไหม
แต่จริงๆแล้วอะคือนางเนี่ย

คือมีหัวหัวกระดาษเป็นชื่อเธอแต่ข้างในเนื้อหาของเขา
ไม่เราคุยกันเท่านี้ฮะ คุยกันหนึ่งอะ

หัวกระดาษเป็นเธอแต่เนื้อหาเป็นของเขา

อันนี้ของเขาสำนวนเขา

ต้มไข่ในไมโครเวฟ

มันระเบิดรวบหน้าเลยนะเดี๋ยวไปดูนี่นะ
สิ อ่ามาไหมรูปมาไหม

ขึ้นหน้าอ๋อดูหน้าซิมีไหม
คือใส่เข้าไปในไมโครเวฟ

มันรอระเบิดตอนเปิดใช่ไหม เนี่ยดูสิ

ทุกคนต้องใช้เพราะว่ามันสะดวกสบาย

รายหนึ่งเขาเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าเขาใช้ไมโครเวฟนั้นไปต้มไข่

เขาบอกว่าเขาเอาใส่เครื่องเข้าไปนะครับ
เขาบอกอย่างนี้คุณผู้ชมครับเขาบอกว่าไข่ไมโครเวฟอย่าหาทำนะ
ก็เลยเอาไข่เนี่ยไม่ได้ปอกเปลือกแล้วใส่ถ้วยในใส่ในน้ำแล้วก็ไปเวฟ
ตอนอยู่ในไมโครเวฟมันไม่แตกนะ พอเอาผ้าหยิบออกมาจากไมโครเวฟเท่านั้นแหละใช่สิ
มันระเบิดปั้งขึ้นมาเลย นะฮะทำให้ความร้อนสิ่งเหลวๆในไข่นั้นพุ่งกระจาย ไม่ได้ เลย
โดนทั้งใบหน้าลำคอซึ่งการประถมพยาบาลที่ดีที่สุดของเหตุการณ์นี้คือ
เอาน้ำเกลือเนี่ยล้างก่อนเป็นอันดับแรก แล้วก็เอาสำลีหรือผ้าสะอาดเนี่ย

น้ำเกลือคือน้ำเกลือล้างแผล ขวดนะ เออ ไม่ใช่ เอาเกลือ น้ำเกลือล้างแผลน้ำเกลือ ล้างแผลเออ
ถ้าหากกรณีนี้เนี่ยนะฮะโดนหน้าจะส่งผลต่อทางเดินหายใจด้วยนะ
ถ้าโดนตาก็อาจจะแย่กว่านี้เขาว่าอย่างนั้นนะครับ
ปรากฏว่าเพจของจ่าพิชิตนะฮะ
การใช้ไมโครเวฟอุ่นอาหารหลักการก็คือเครื่องจะส่งคลื่นไมโครเวฟเนี่ย
สั่นสะเทือนโมริกุลน้ำในอาหารให้เกิดความร้อน
ทีนี้ถ้าใส่ไข่ในไมโครเวฟจะเกิดความร้อนในไข่ที่ข้างในมันเป็นของเหลว
แล้วมันก็จะขยายตัวเป็นความจากความร้อนนะฮะ
ความดันข้างในไข่มันจะสูงขึ้นเพราะข้างในไข่เนี่ยมันจะเกิดความร้อนโดยตรง
แล้วมันจะขยายตัวเพราะความร้อนมันมากกว่าเปลือกไข่ด้านนอก
ทีนี้มันไม่ระเบิดในเตาเพราะอะไร

ถ้าเอาไข่ออกจากไมโครเวฟมาตอกก็จะระเบิดตุ้ม
ถ้าโชคร้ายไข่ร้อนพุ่งใส่โดนตาเนี่ยบอดบอดได้เลยนะ
น่ากลัวมากจริงก็มีสูตรในการต้มไข่ในไมโครเวฟนะฮะ
แบบใส่พัชนะทรงถ้วยใส่น้ำไปเยอะใส่เกลือลงไปด้วย
เพื่อเพิ่มจุดเดือดของน้ำแล้วก็เวฟนะฮะ
แบบนั้นอาจจะเวฟไข่ได้โดยที่ไม่ระเบิดแต่อย่าไปทำเลย
แต่มันก็เหมือนไข่ต้มธรรมดานั่นแหละ
แล้วสูตรนี้บางคนทำก็ระเบิดเหมือนกันนะ
ถ้าน้ำน้อยไปใส่เกลือน้อยไปอะไรแบบนี้
เอาไว้ตั้งเตาต้มน้ำไข่แบบตามปกติดีกว่า
หรือไม่ก็ไปซื้อเซเว่นเขามีขายต้มอยู่แล้ว
นี่คือไม่ต้มน้ำเลยใช่ไหมสรุป

ตอนนี้แผลเริ่มแห้งสนิทแล้วแต่ต้องไปล้างแผลที่โรงพยาบาลทุกวัน
ไม่แต่ของมดดำเคยโดนมันระเบิดใส่ใส่ที่ปาก
ตรงเนี้ยก็นางหยิบมาแล้วปั้งเข้าไปเลย
แล้วก็โอ้โหปากนางตรงนี้เยินหมดเลย ฮะ ลอกไหม หนังลอก นี่ มันเบิร์นนะ
เป็นไรอะ อ๋อคุณแม่ก็หายแล้วนานแล้ว มันก็สมานแล้วมันหลายปีแล้วมั้ง
ก็สักสองสามปีสามปีได้มั้งนะ นานนานละสาม โอ้ย ปีเดียวมันก็สนิทแล้ว
นานแล้วนานแล้ว คือช่วงนั้นน่ะหอนไม่ได้เลยหูไม่เห็นแล้ว
พอจะเออ พูด พูดไหม ใช้คำว่าพูดใช้คำ ว่าพูด ถถ ถถ ถอนไม่ได้หรือว่า ธรรมดาก็จะ
ธรรมดาก็จะบลู คือช่วงนั้นน่ะใช้ปากไม่ได้เลยแน่ๆ
แล้วมันทำรายการยังไงอะ ก็นี่ก็โอ้โอ้ ทำอะไรไม่ได้ บ้า แต่แสดงอุ้ยห้าสี่สาม
พอไฟมากล้องเจาะนี่การ นางกินสโมกี้ไบท์ไม่ได้ไปเป็นหลายเดือนอะ อืม
ติเขากินเหรอ อืมจากเซ เว่น นางชอบกิน Smoky Bite Smoky Bite ที่เป็นแบบแท่งยาวๆอะเหรอ ใช่
เวลาเขาจับนะเขามีไม้จิ้มแล้วจับอย่างนี้แต่พี่ม้าเนี่ยจับแบบ
เนี้ย มันไม่ได้ มันร้อนอย่าไปจับอย่างนี้ไม่ได้ มันร้อน
จับไม้อย่างนี้ จับไม้เขามีไม้ให้ ละเอียดไปเพื่ออะไรอะ ไม่เข้าใจอะ
พี่ทำมือ ไม่ก็ฉันก็นี่แบบว่า innocent ที่สุดเลยนะ ไม่ได้คิดอะไรเลย
ไปอยู่กับเจนนี่ป่ะ เอาช่วงหน้านะฮะ ปวดร้าว ปวดร้าว
ปวดร้าว เรื่องนี้ ปวดร้าวมาก เดี๋ยวจะบอกมันไม่ใช่ใครเลย ใครอะใครอีกอะ
มันหลายคนเลยที อืม จริงเหรอ อะเดี๋ยวกลับมา นางเอกปวดร้าว
Charcoal Nose Cleansing Strip แผ่นลอกสิวเซียนจมูกสะใจต้องเคที่ดอเท่านั้น อันนี้เหรอ ค่ะ

ผมแปะไว้ได้ไหม เออเธอแต่งหน้าน้อยอะ
ทำเป็นไหมอะ อันนี้เขาเป็นแผ่น เขาให้ฉีกป่ะเนี่ย
ระวังเจ็บนะ เอาพี่เวียนไปก่อนแล้วกันพี่เวียน มีน้ำไหมน้ำมาพรมๆหน่อย เอาแล้วติดยังไงวะพี่ พี่เวียนหัว จริงเหรอไม่ต้อง เหรอไม่ต้อง ก็แกะ
เป็นสติ๊กเกอร์ ไม่ได้พี่พี่จับดูดิมันมันเป็นอย่างนี้ พี่อย่าเชย
แคปชั่นเขาว่าไง โอ้ตัวหนังสือนี่ไม่ใช่วัยเราใช้แน่นอน
พี่อย่าไปพูดอย่างนั้น ทิ้งไว้สิบห้านาที
เอาติ่งลง เออติ่ง ใช่ป่ะถูกไหม ติ่งนี้เหรอ เอาติ่งเหรอ ค่ะ จริงป่ะ ใช่ค่ะ
เขาจะไม่ซื้อเราก็ตอนนี้แหละเขาเขาจะถอนเขาจะถอนก็ตอนที่มึงหวังดีกับเขา
จะใช้เนี่ยแหละ ไม่ นี่ไงคะเพราะเราเริ่มจากคนไม่รู้ก่อนไม่ใช่
นี่ไงก็ลอกลอกไอ้ดำออกมาไอ้ลอกขาวออกมาให้เหลือแต่ดำ
ใช่ไหมคะไม่รู้ฉันไม่รู้ นี่แคปชั่น มันลอกได้เหรอ โอ้โหพี่
ฉันยังอ่านไม่เห็นเลยเพราะมันเล็กมาก มันต้องใช้น้ำพรมปะโท
เชื่อสิอ่าต้องใช้น้ำพรม ฮะ พรมลงสีขาวเนี่ย พรมลงสีอะไร
ไม่รู้อะ นี่ไงพอน้ำท่วมก็จะเป็นเหนียวเหนียวแล้ว สีดำใช่ค่ะสีดำ
อะแปะ ทีนี้เห็นไหมโอ้อ้าวขอโทษนะคนที่เขาเอาเข้ามายังไม่รู้เลยอะ
นี่ถามผมนี่ แปะเข้าไปปั๊บเขาให้ ไม่เห็น อ่านเห็นไหมเนี่ย
พยายามที่สุดเลย เอออีหนุ่มเด็ดว่ะนั่นแหละพอดีแล้วตรงแล้ว
เอาอุ้ยตรงนี้เธอดำมันติดตรงนั้นแล้วนะ เดี๋ยว ใช่

รอจนแห้งเดี๋ยวสีดำจะหายไป

ไม่ได้แม่ดึงไม่ได้ ได้ยายาพี่ยายา

เดี๋ยวไปทำใหม่พรุ่งนี้แล้วกัน กลัวลูกค้าถอน

ไม่ได้พี่แป๊บเดียวพวกนี้แป๊บเดียวเดี๋ยว

มันหายเลย ใช่ อะไปเชิญเชิญ สรุปโฆษณาเสร็จแล้วจบ ไปช่วงหน้าเลยไหม อ้าวก็บอก แม่ต้อง
แล้วว่าปวดร้าวมากๆเลยค่ะพวกนางเอกดังๆทั้งหลายเนี่ยนะคะต้อง
ใช้นางใช้คำว่าซวยกันเลยทีเดียวเพราะอะไรงานก็หายเงินก็หดอะไรอย่างเงี้ย
ต่างๆนานาช่องไม่ทำละคร ไอ้จ๊ะ แรกๆก็ดูเหมือนจะดีนะแต่พอหลังๆ ช่องไหน
เป็นหมื่นล้านเลยค่ะคุณขาหลังที่แบบว่าแจ้งเกิดนะอู้ทำละคร
ออกมานะสู้กับแบบว่าช่องอื่นๆจ่ายเงินนะหนักมากๆก็ดึงพวกดาวดังดาวเด่นทั้งหลาย
จากที่อื่นเนี่ยนะคะจากช่องอื่นเนี่ยที่เป็นคู่แข่งนะให้เข้ามาหมดเลย
มาไหมมากันหมดเลยค่ะคุณ แต่ขอโทษยังไม่ได้ทำละครกันเลยนะคะ คุ้นมาก
นะอย่างที่คุยเอาไว้เยอะแยะมากมายทางผู้บริหารใหญ่ก็เลยจัดการปรับเปลี่ยนนโยบาย
ไม่ทำละครละ อะก็ทำให้นางเอกทั้งหลายมีหวังจะต้องแบบว่า อ้าวแล้วที่เอามาหลายๆคนน่ะ
ที่จะต้องว่าเปรี้ยงปร่างในจอใหม่อันนี้ก็กลายเป็นตกงานกันทันที ยกเลิกสัญญาได้ไหม
อันนี้ไม่ใช่ลกยสัญญาก็เลิกสัญญาจากที่ตัวเองอยู่มาแล้วก็มาอยู่ที่นี่ไง
แต่ตอนนี้เนี่ย ยังมี ธุรกิจเก่าแก่ให้ทำอยู่ก็ยังดีไปจึงพอที่จะมีเงินอยู่บ้าง ปีล่ะ
ก่อนที่จะมีดาราสังกัดช่องเนี้ยนะทางช่องก็มีสัญญาชี้แจงว่านู่นนะต้องอย่างนี้นะนี่นะต้องอย่างนี้ อ่าอ่า
จะป้อนงานให้นะคะมีละครละครให้นี่นั่นต่างๆ แต่พอยกเลิกฟังนะ ก็เลยก็แยกย้ายไปตาม ไม่มีไง ค่ะ
แยกย้ายกันไปสิจ๊ะ สัญญาก็ต้องเป็นสัญญาเนาะ ถ้าคุยจบจ่ายไปตามสัญญาให้นางเอกก็คงทางใครทางมันได้ เนียนไป เออ อื
แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว นี่ไงล่ะเรื่องของเรื่องนะคะ
มันก็เป็นเรื่องใหญ่มากเรื่องเงินเนี่ยก็ต้องใช้ทนายแต่ละฝ่ายเนี่ยมาคุยกันไปเลยล่ะค่ะ
เอาไปช่วยในเรื่องของการเคลียร์ให้มันจบสิ้นรู้แล้วรู้รอดกันไปเพราะว่าถ้าไม่ขึ้นศาลต่อ
เสียเวลาทำมาหากินเปล่าๆค่ะ ก็ ยังต้อง ใช้วิธีการ อือฮึ ขึ้นศาลฟ้องร้องกันไป ยังไงล่ะไม่ขึ้น หรอก เลิกแล้วต่อ กันไปดี กว่า หนุ่มยังอ่านอยู่
พี่หนุ่มยังอ่านอยู่ ต้องฉีดไปบนนี้แบบนี้ไงเป็นสีดำอย่างนี้
มันมีสองแบบคือเราจะต้องเอาน้ำเนี่ยพรมตรงจมูกหรือไม่ก็ต้องพรมบนตัวสีดำ
แล้วค่อยแปะเข้าไปเราประมาณสิบถึงสิบห้านาทีค่อย
อันนี้ที่ฉีดน้ำข้างบน เดี๋ยวผมถามแค่คำเดียวเลยผมถามแค่ทำไมไม่บอกตอนแรก
ก็หนูพยายามจะสื่อสารแล้วแต่ทุกคนก็อันนี้ใช่ คือที่จริงอะมันคือหนูที่จริงก็คือ เพิ่งอ่านเจอใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะคือหนูก็ใช้บ่อย อ้าวแล้วไม่พูดตั้งแต่แรก

ไม่ได้ออกมาแม่มันมีหลายเวอร์ชันซึ่งมันขายในเซเว่นนี่คือคน
ซื้อเยอะมาก แต่ มีเวลาล่อซื้อกูเนี่ย ถาม ส่งเสียงมาได้ตลอดเวลา
แต่ทีเวลาจะเตือนคุณเนี่ย ก็หนูพยายามจะบอกแล้วมันสื่อมันไปสื่อไม่ถึงไงพี่
หนุ่มต้องฉีดฉีดน้ำไปบนสีขาวด้วยเนี่ยเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ใช่
อเนี่ยอันนี้ไม่อันนี้ไม่ลอกฉีดใหม่ฉีดเข้าไป อะไรวะพี่
พรมสีขาวให้มัน เออให้มันชุ่ม มันจะเป็นสีดำเออ
ให้มันชุ่มฉ่ำแล้วมันจะดู แล้วเอามือแตะเอามือแตะ
พี่พี่ติดไม่หมดตรงดงดั้งอีนี่มันจมูกโด่ง โอ้นี่
มึงจะประเทศไหนล่ะ คุณไม่ได้อยู่อเมริกาเว้ย เดี๋ยวสิ นี่นี่นะ
ใจเย็น หลังจากที่คุณหนุ่มกำจัดสิวเซียนเราไม่มีเวลาอ่านข่าวอื่นใดแล้วนะ
ข่าวณเดชน์ยาย่าหรือว่าข่าวแม่แก้ว
อ้าว อะ ขอติด ไว้ ก่อนไหมคะ ไม่มี คือ บอกกันนะไม่มีพิธีกรคนไหนลงทุนนะผม ใช่พี่
ต้องไปรายการคุณหนุ่ม ถ้าเกิด คุณมดดำนั่งอยู่ตรงนี้ก็โอ้หนุ่มเธอเก่งมากปรบมือ
อยากจะเห็นแคนที่ดอตั้งอยู่ในโหนกระแส
ชอบอะมาพูดในช่องไทยรัฐอะฉันชอบตรงนี้แหละ โอ้ยโทษโทษโทษโทษ

คุณหยีคะคุณนิก ณเดชน์ไม่ใช่
ณเดชน์ยายาเขาปล่อยรูป มันตึงๆนะมันตึงๆ
แต่ว่าจริงเนี่ยเขาจะแบบประมาณสิบห้านาที
เธอรู้ไหมมันจะดูดมันตอนนี้กำลังเริ่มจะดูดดูดเนี่ย เออใช่ใช่
ใช่นี่เห็นมันเป็นรูปจมูกคุณแล้วเออมันดูดเข้าไปเป็นทรงจมูกคุณเลย
นี่แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวจะพูดคำนึงนะพอใกล้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเม็ด
คือหมายถึงว่าเป็นแบบเขาเรียกว่า ไอ้ตัว สิวเซียนเนี่ยมันเหมือนจะผลุดผลุดออกมาเนี่ย สิว เซียน
แล้วมันเป็นเม็ดไม่ไม่เห็นเลยแล้วเดี๋ยวพอตอนนี้พอมันดูดเสร็จมาพอลอกปั๊บมันก็ลวดออกมาหมดเลย
คือจมูกเนี่ยเอาออกไปทั้งหมดเลยต้องไป หา หาไอ้ก๊อฟอะ สิวเซียนสิว เซียนคุณแม่สิวเซียนเอายาย่าก่อนยาย่า ไม่ใช่ ยา ย่าเขาเนี่ย
โพสต์รูปลง อินสตาแกรม แม้จะเป็นภาพไม่ชัด แต่ติดแฮชแท็กชัดเจนว่าเป็นณเดชน์ นั่น
ด้านณเดชน์เข้ามาคอมเมนต์ว่าอ้ายฉันกรี๊ดเลยทำเอาถูกใจแฟนๆยกใหญ่
แถมยังแซวว่าณเดชน์มาแย่งกรี๊ดเพราะหน้าที่กรี๊ดเป็นของแฟนคลับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือรับโชคหนักแม่แก้วกำเงินถูกรางวัลสิบห้าใบ
เนี่ยนะสามตัวนะเลขห้าเจ็ดแปดนะฮะนี่ไปดูภาพมาไหม ได้เยอะอู้สิบห้าอุ้ยนี่ไง
ก็เลยซื้ออืมอ่าถูกห้าเจ็ดแปดนี่ไงเขาก็รวมชุดได้พี่หนุ่มไหมสิบห้าล้าน เนี่ยใช่ นี่คือรางวัลที่ เลขท้ายอะ สามตัว
เลขท้ายสามตัว แม่แค่เลขท้ายสามตัวแม่เรามีความฝันที่ใหญ่กว่านั้น ตัวที่หนึ่งได้เก้าสิบล้าน

ก็นี่เขาก็รวมชุดได้นะคะ

เขาก็รวมสิบห้าใบเก้าสิบล้าน

แต่อันนี้มันยังไม่แห้งก็เลยไม่สามารถดึงโชว์ได้

ไม่ไม่ดึงจะเอามือแตะดูก่อนอ๋อยังมันยัง

ต้องสิบสิบห้านาทีแต่เมื่อกี้โดนน้ำเข้าไปอีกไง เพราะว่าใส่น้ำเยอะไปหน่อย จริงๆแค่หน้าเปียก นี่ ไม่เดี๋ยวต้องไปประชุมต่อด้วย กลับไปหา นี่
แล้วเธอรู้ไหมว่ารูขุมขนมันจะโบ๋เลยนะ

ใช่แต่เธอต้องหาอะไรสมานมานะ
หรือก็ต้องเอาน้ำเย็นน้ำเย็นรูปเพื่อจะให้รูมขนปิด

ไปถึง เดี๋ยวผมติดโชว์หมดเลยเนี่ย ต้องมี
นี่แกแกเหมือนอะไรรู้ป่ะ
ดูอย่างนี้นะเหมือนโดนตัดจมูกทิ้งไป
เหมือนไม่มีจมูก จมูกกับโบว่าโบ จมูกหกเขยในสังทองอะ เหมือนหกเขยในใครอยากรู้ว่าเรา